ความคืบหน้าคดีที่นักศึกษาปวชปี๑
เขาถูกยิงที่ขมับขวาทะลุขมับซ้าย
แต่ว่าก่อนเกิดเหตุมันมีคนเห็นบอกว่ามีเพื่อนไปรับผู้ตาย
แล้วก็ไปส่งต่อให้กับกลุ่มผู้ก่อเหตุ
ตำรวจเลยตามไปยึดรถของเพื่อนได้
แต่ว่าเพื่อนคนนั้นหลบหนีไปแล้วนะครับ
จากกรณีที่นายไกรสอนสุธานีอายุสิบหกปีครับ
นักศึกษาสาขาช่างยนต์ปวชปีหนึ่ง
วิทยาลัยการอาชีพหลังสวนนะครับ
คือเลิกเรียนแล้วก็ซ้อนท้ายรถจักรยานยนต์เพื่อน

แล้วมีเพื่อนอีกคนนึงขี่รถไปรับ
แล้วก็ไปส่งที่หน้าวัดถ้ำเขาปีบซึ่งไปรอให้ญาติรับเข้าบ้านอีกทีหนึ่ง
จากนั้นก็หายตัวไปตั้งแต่เย็นวันศุกร์ที่ผ่านมา
พ่อแม่พี่น้องก็แบบเอ้ยหายไปสามสี่วันหายไปไหนหาไม่เจอสุดท้ายกลายเป็นศพครับ
มีชาวบ้านไปเจอนะฮะค่ำของวันที่ยี่สิบมกราคม
ชาวบ้านไปเห็นศพลอยอยู่ในร่องน้ำใกล้กับห้วยนะฮะในห้วยใกล้กับสวนปาล์มน้ำมัน
ข้างถนนสายทุเรียนสถานีรถไฟหมู่เจ็ดตำบลทุ่งตะไคร่อำเภอทุ่งตะโกจังหวัดชุมพร
นะครับสภาพศพถูกยิงด้วยปืนไม่ทราบขนาดขมับขวาทะลุขมับซ้ายหนึ่งนัด
เรื่องต้นตำรวจตั้งเอาไว้ว่าเป็นเรื่องความขัดแย้งของกลุ่มวัยรุ่นแล้วก็เป็นเรื่องของชู้สาว
ทางด้านของนางมุกดาสุธานีแม่ของผู้ตายบอกว่า
ลูกชายเนี่ยเป็นเด็กเรียนดีสอบได้ที่สามที่ห้าตลอดเลยนะครับ
แต่ปัญหาเรื่องส่วนตัวลูกไม่เคยเล่าอะไรให้แม่ฟัง
ตอนนี้ก็ยังสงสัยว่าคนร้ายน่าจะเป็นเพื่อนของลูกชายที่ไปเจอกัน
แล้วก็ลวงลูกไปฆ่ายิงทิ้งแล้วก็เอาไปโยนน้ำ
แต่ตอนนี้ยังไม่พูดอะไรมากนะครับไปฟังครับ
พ่อของผู้ตายก็เล่านะจริงแล้วเขามีลูกชายสามคน
ปกติแล้วผู้ตายจะซ้อนรถของน้องไปเรียน
แต่ว่าวันที่เกิดเหตุน้องไปงานเลี้ยงกับเพื่อน
ก็ทำให้ทางด้านของผู้ตายต้องกลับเองนะครับ

แล้วก็หายตัวไปจนพบว่าถูกยิงตายนะครับ
ส่วนสาเหตุพ่อก็ยังไม่ทราบแน่ชัด

ส่วนเพื่อนของน้องผู้ตายที่เรียนห้องเดียวกัน
ก็บอกว่านายไกรสอนผู้ตายเนี่ย
นายไกรสอนบอกว่าผู้ตายเนี่ยเป็นคนนิสัยดี
พูดน้อยแต่ล่าเริงเป็นที่รักของเพื่อน
เรื่องความขัดแย้งกับเพื่อนและเรื่องชู้สาวนั้นไม่เคยมีในสถาบัน
เรื่องที่เกิดเหตุน่าจะเป็นการขัดแย้งกับกลุ่มวัยรุ่นนอกสถาบัน
แล้วก็ลวงกันไปฆ่านะครับ
ล่าสุดตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนของภูทรชุมพรนะฮะ
ลงพื้นที่จุดที่เกิดเหตุเพื่อไปเก็บหลักฐานเพิ่มเติม
พร้อมตรวจสอบภาพจากกล้องวงจรปิดถนนสายหลักต่าง

เพื่อหาเส้นทางของผู้ก่อเหตุที่ใช้หลบหนี
พร้อมกันนี้ตำรวจก็สามารถติดตามไปยึดรถจักรยานยนต์
เป็นเพื่อนของผู้ตายที่ไปรับผู้ตายจากสี่แยกเขาปีบ
แล้วพาไปส่งที่หน้าวัดถ้ำเขาปีบ
จากนั้นก็ขาดการติดต่อไปจนพบว่ากลายเป็นศพ
แต่พอไปเจอเนี่ยไม่พบเพื่อนของผู้ตาย

ตอนนี้กำลังติดตามตัวเพื่อนคนนั้นมาสอบปากคำ
ว่าเกี่ยวข้องกับเรื่องที่เกิดขึ้นหรือไม่

แต่ต้องขออนุญาตต้องปิดหน้าไว้เพราะเป็นเยาวชน